ทีนี้มาดูเรื่องของโจรขโมยขึ้นบ้านกันหน่อย
ถ้าใครที่อาจจะเคยมีประสบการณ์ถูกขโมยขึ้นบ้านเนี่ย

ถ้าหากว่าขโมยยังจับไม่ได้
ก็กลัวจะมาอีกไหมถูกไหม

ตอนนี้เขาบอกว่าเขาถูกขโมยขึ้นบ้านกลางวันแสก
รู้สึกไม่อุ่นใจเลยค่ะจะขายบ้านแล้ว
จะย้ายไปอยู่ที่อื่นเพราะกลัวว่าคนร้ายจะวกกลับมา

ใช่ตำรวจยังจับกลุ่มคนร้ายไม่ได้นะคะ
ทางด้านของชุดสืบสวนเขาก็เลยตั้งรางวัลนำจับ

ใครแจ้งเบาะแสนำไปสู่การจับกลุ่มคนร้ายคนนี้ได้

สามารถ จับภาพ ชัดเจนเลย สองหมื่นบาทนะค่ะ
คือบ้านนี้ไม่ใช่ไม่มีกล้องมีอยู่แล้ว
มีอยู่ มีอยู่ตั้งสี่ตัวนะคะใช่ แต่กล้องเนี่ย มันไม่ได้ มันไม่ได้ป้องกันโจรนะ มันเอ
ไว้เป็นหลักฐานเวลาไปถึงขั้นเป็นคดีความ

ที่สามารถบันทึกภาพคนร้ายสวมชุดสีดำคนนี้

เขาเดินไปหยิบเก้าอี้นั่งพลาสติกใช้เหยียบแล้วปีนเข้าไปขโมยทรัพย์สินภายในบ้าน
กลางวันแสกจากนั้นปีนกลับออกมาทางเดิม
แต่เขาหันมาเห็นกล้องวงจรปิดด้วยนะ
คนร้ายก็จะเห็นในภาพว่ามีความลังเลนิดนึง

จากนั้นก็ตัดสินใจปีนรั้วบ้านหลบหนีไปค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่เจ็ดเมษายนที่ผ่านมา
บ้านหลังนี้เนี่ยอยู่พื้นที่หมู่สิบตำบลสุรศักดิ์อำเภอศรีราชาที่จังหวัดชลบุรี
คนร้ายเขาได้ทรัพย์สินไปหลายรายการเลยนะคะ
สร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาทสามเส้น
สร้อยข้อมือหนักสองบาทหนึ่งเส้น
แหวนเพชรหนึ่งวงแหวนทองอีกหนึ่งวง

และพระเลี่ยมทองอีกสี่องค์ค่ะ
มาแล้ว สิบสาม วัน ตำรวจยังไม่สามารถจับกุมคนร้ายได้นะคะ
นางธัญเลิศประกอบกุลอายุห้าสิบปีเจ้าของบ้านเนี่ย
เขาบอกว่าเธอจ้างช่างมาเสริมรั้วเหล็กรอบบ้านแล้ว
สูงประมาณสองเมตรเสริมรั้วเข้าไป
และเพิ่มกล้องวงจรปิดอีก ห้า ตัวจากเดิมมีอยู่แล้ว

เพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับคนในบ้าน
โดยเฉพาะแม่เนี่ยวัย เจ็ดสิบหก ปีแล้วก็มีโรคประจำตัว
แล้วก็ยังมีอาการตื่นตระหนกด้วย
เพราะกลัวว่าคนร้ายจะกลับเข้ามาอีก
เธอก็เลยติดป้ายประกาศขายบ้านนี้เลย
จะย้ายไปอยู่หมู่บ้านอื่นที่มีรอปภคอยดูแลความปลอดภัยค่ะ

มีกล้องวงจรปิดเยอะเยอะถ้าโจรมันจะเข้า
เนี่ยมันจะดูอะไรที่เข้ายากเนี่ยมันจะไม่เข้า
เราก็คือต้องมาตรการแค่นี้เอง อ๋อแล้วตอนนี้
เราเพิ่มเพิ่มยังไงกับกับบ้านเรา ก็คือตอนนี้ก็ทำเบื้องต้นไป
ก่อนแต่จริงก็คือจะไม่ได้จะไม่อยู่แล้วไง
ก็คือจะไปอยู่ที่มียาม อืม อ๋อ
ตอนนี้กล้องวงจรปิดติดไปกี่ตัว เราติดเพิ่มอีกห้าตัวก็เป็นเก้าตัว เพื่อป้องกันไม่ให้ ป้องกันใช่เพราะ
ก็ดูกล้องตลอดแล้วไงก็คือว่าก่อน
นี้เราก็คือเหมือนชะล่าใจนี่แหละก็คือว่านานดูทีอย่างเงี้ยบางทีก็ยุ่งขายของยุ่งก็ไม่ได้ดูก็มาดูตอนเย็น
ทีอะไรทีทีนี้มันเข้ามากลางวันเราก็ไม่นึกไม่ถึงอะเนาะ มันดูกล้อง ตอนนี้ก็หมั่นดูกล้องตลอด
เดี๋ยวนี้มันดูกล้องออนไลน์ได้แล้วไงคะ
ใช่ไหมถ้าเรา ผ่านมือถือเลยเรียลไทม์ด้วยนะ
ใช่เพื่อที่จะส่องดูสอดส่องดูอะไรอย่างนี้
คือคนมีความกังวลไปทำงานก็คง
ไม่ต้องทำงานแล้วไม่มีกระจิตกระใจทำอะไรแล้ว

แน่นอนเขาบอกว่าก็ทำเป็นอย่างนั้นแหละ

โอ้โห คือกล้องวงจรปิดหน้าติดอยู่แล้วที่บ้านก็พอมีอยู่
แต่ว่าไปอยู่ชนบุรีเลยเหรอต้องให้คุณโรสลินแล้วล่ะถ้างั้นเจ้าถิ่นใช่ไหม

ด้านพันธุ์ตำรวจตรีถิติวัฒน์บุญอ่อนสารวัตรสอบสวนสภศรีราชา
ยืนยันบอกว่าตำรวจไม่ได้นิ่งนอนใจในการติดตามจับกลุ่มคนร้ายมาดำเนินคดีนะคะ
เป้าไปที่แรงงานต่างด้าวหรือคนงานก่อสร้างในพื้นที่เกิดเหตุนี่แหละ
และล่าสุดตั้งรางวัลนำจับแล้วเป็นเงิน สองหมื่น บาท
ให้กับใครที่แจ้งเบาะแสจนนำไปสู่การจับกลุ่มคนร้ายรายนี้ได้นะคะ
ดูภาพจากกล้องวงจรปิด แล้วก็นำไปตรวจสอบปรากฏว่ามีภาพของคนร้ายเข้าไปในบ้านของผู้เสียหาย ทางพนักงานสอบสวนก็เลยเอากล้องวงจรปิดไปขยายภาพ ซึ่งตอนนี้พนักงานสอบสวนสั่งให้ชุดสืบสวนเนี่ย ลงพื้นที่ ทำการสืบสวนหาตัวคนร้าย ว่าคนร้ายแถวละแวก
ทางสภศรีราชาเนี่ยเขาบอกว่าส่งสายตรวจออกไปตรวจตราตามหมู่บ้านต่างๆในพื้นที่แล้วนะคะ
ช่วงกลางวันและกลางคืนเลยเพื่อป้องกันเหตุซ้ำรอย
และแน่นอนว่าตำรวจเขาต้องทำงานเต็มที่ล่ะค่ะ
เร่งจับคนร้ายให้ได้ไม่งั้นคนอยู่ระแวกนั้นก็เป็นยังไงล่ะ